ตามต่อกันหน่อยในกรณีที่ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ย
เหตุการณ์นี้คือมันมีผู้ชายคนนึงค่ะไปรัวยิงปืนนะ
วันนัดที่โรงเรียนปฐมแห่งหนึ่งที่จังหวัดระนองคุณผู้ชม
โอ้โหเดชบุญวันนั้นเป็นวันหยุดไม่มีเด็กในโรงเรียนค่ะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วผู้ก่อเหตุถูกรวบตัวเรียบร้อยนะ
แล้วสุดท้ายได้ประกันตัวเฉยเลยโอ้โหชาวบ้านลุมฮือเลยค่ะ
บอกว่าไม่พอใจทำไมตัดสินแบบนี้ค่ะ
คือเห็นแบบนี้มันเป็นความชุลมุนเนี่ยพอจะเข้าใจนะเพราะว่าอะไรอะ
เพราะว่ากลุ่มชาวบ้านเหล่านี้เขาก็เป็นผู้ปกครองของเด็กที่อยู่ที่นั่น
แล้ววันที่เกิดเหตุเอาจริงมีเด็กเนี่ยเขามาทำกิจกรรมด้วยนะ
คือมันเป็นกิจกรรมพิเศษที่เขาต้องมาทำที่โรงเรียน
แล้วปรากฏว่ามันมีเสียงปืนเป็นคล้ายเสียงปืนเสียงปั้งตอนแรกเด็กไม่รู้
พอเด็กไม่รู้เสร็จปรากฏว่าเด็กไปบอกครูครูเนี่ยก็เลยขึ้นไปดูด้านบน
แล้วก็เลยเอาโทรศัพท์เนี่ยแอบถ่ายคลิปแล้วเห็นว่ามันมาจากบ้านหลังนี้
มีปากกระบอกปืนโผล่ออกมาตรงนั้น ก็เลยกลายเป็นหลักฐาน ชั้นดีเลย นี่ไง ค่ะ
แล้วที่ทำให้เขาไม่พอใจคือแล้วให้ประกันตัวมาแล้วถ้าเกิดเขามายิงอีกอะ
นี่แหละที่หลายคนกังวลใจเพราะว่าเหตุร้ายแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในบ้านเรานะคุณผู้ชม
คือภาพที่ลุกฮือกันเนี่ยอันนี้ดูภาพนี้ก่อนอันนี้หลักฐานที่แบบว่าเป็นสะเก็ดปืนบ้างอะไรบ้าง
หลายคนบอกว่าเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรนะคะก็พยายามดูกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
มันดูอันตรายเหมือนกันนะจากคลิปเมื่อสักครู่ที่พี่ขวัญเล่าไป
คุณผู้ชมช่วงหกโมงของเช้าวานนี้คือไม่พอใจจริงที่นายสุวรรณผู้เกาะเหตุนะคะ

ชาวบ้านก็ลุกฮือกันแบบนี้เลย

แล้วก็มากันมากขึ้นมากขึ้นอย่างที่บอกไป

ผู้ปกครองก็เดินทางกันมาเยอะมากเลยค่ะ
แล้วก็มาตะโกนถามเนี่ยใช่ทนายหรือเปล่า

เป็นทนายความของผู้ก่อเหตุหรือเปล่า
ทนายความของผู้ก่อเหตุออกมายืนอยู่หน้าประตูเรือนจำค่ะ
เพื่อพูดคุยเจรจากับชาวบ้าน
ขอให้ชาวบ้านช่วยเปิดทางก่อนใจเย็นก่อน
ทนายความก็พยายามอธิบายกับชาวบ้านนะครับ
บอกว่าที่ผู้ก่อเหตุได้ประกันตัว

ประกอบกับมีหนังสือจากโรงพยาบาล
รับรองมาว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วย
มีอาการทางประสาท

ขณะเดียวกันที่ชาวบ้านบอกว่า
มารวมตัวกันคัดค้านการประกันตัวค่ะ
ต่อให้คุณจะอ้างว่ามีโรคมีอะไรก็แล้ว
แต่เขากลัวว่าแล้วถ้าปล่อยออกมา
ใครจะยืนยันใครจะการันตีให้ว่า
คนคนนี้จะไม่มาก่อเหตุซ้ำแบบนี้อีกค่ะ
คัดค้านการประกันตัว ถ้าเขาปล่อยไปเขาก็ต้องไปยิงนักเรียนอีกเพราะอยู่ใกล้กับใกล้กับนักเรียนโรงเรียนเลย ก็เกิดความกังวล เกิดความกังวล ใช่ค่ะ เป็นห่วงลูกหลานของทุกคน อยู่กับอยู่กับสังคมไม่ได้ เนี่ยผู้ปกครองบอกว่าเป็นห่วงลูกหลาน
ทุกคนเลยกลัวว่าเจอคนแบบนี้
มันอยู่กับสังคมไม่ได้นะคนแบบนี้
ทางด้านพลตำรวจตรีเชิดพงศ์ชิวปรีชา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระนองค่ะ
ท่านบอกว่าในวันแรกที่มีการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ในการดูแลของทหารด้วย
ก็ยังไม่ได้ปืนในที่ก่อเหตุนะ
ผู้ก่อเหตุยอมรับว่าเป็นผู้ลงมือทำเองทั้งหมด
แล้วก็ไปค้นหาจนพบปืนอัดลมค่ะ
ปืนมันมีอนุภาพค่อนข้างรุนแรง
ความยาวสี่สิบสามนิ้วนะตัวลำกล้องยาวสามสิบนิ้วเลย
มีกล้องเล็งด้านบนด้วยค่ะตัวปืนนี่นะ
ซึ่งหากว่ายิงสัตว์ขนาดเล็กเขาบอกถึงตายได้นะ
ในขณะนี้ค่ะก็ส่งปืนไปตรวจพิสูจน์

หากว่าใช้กับคนจะทำให้ถึงแก่ชีวิตหรือเปล่า
หากว่ามีอันตรายถึงชีวิตจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

คือข้อหาก่อนหน้านี้ก็คือมีอาวุธปืน
แล้วก็เครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัว
ยิงปืนทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวด้วยการขู่เข็น
คือบ้านติดกับโรงเรียนด้วย

ก่อนหน้านี้เขามีข้อพิพาทอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
ใช่เขาบอกว่ามันมีข้อพิพาทเรื่องของเสียง
คือทางฝั่งของคนที่เป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ
บ้านหลังนี้เขาบอกว่าเขาคือโรงเรียน

ครูที่โรงเรียนเคยให้ข้อมูลเอาไว้นะคะกับเจ้าหน้าที่ว่า
คือมันมีปัญหาเรื่องของว่าเวลาบางทีเคารพทงชาติ
ร้องเพลงมีเสียงดังทำกิจกรรม

แต่ทีนี้โรงเรียนก็แก้ไขด้วยการที่
ทำแผ่นซับเสียงขึ้นมาแล้ว

แต่ทีนี้เขาก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหากับชาวบ้าน
บ้านที่ลูกอาจจะไม่ได้เรียนโรงเรียนนี้
ก็เลยอยากจะให้อรุมอร่วยกันได้ไหม
เด็กมันทำกิจกรรมมันมีโรงเรียนอยู่ตรงนั้น

เออก็โรงเรียนอะเนอะ เออก็

เพราะว่าผู้ก่อเหตุได้รับการประกันตัวไป
ไม่รู้จะเกิดเหตุอีกไหมเขาก็กลัวนะ